พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยโดนดำเนินคดีอะไรเลยตั้งแต่เกิดมานะคะ
พี่ยินดี ถ้า ทุกคน ที่ว่ามีเด็กๆมาใช่ไหม
อ่าพี่ยินดีค่ะ แล้วเด็กๆเหล่านี้ยังยืนยันว่า
อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งของทาง แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ แน่นอนอันนี้แน่นอนค่ะ
น้องๆก็คิดดูแล้วกันเด็กแต่ละคนอยู่มา สองสาม ปี แต่ปรากฏว่าเด็กคนที่มาอยู่สิบกว่าวัน สามารถทำอย่างนั้นได้ แล้วเขาจะทำกันไม่ได้หรอ
แน่นอนแล้วไม่หนีไปไหน รับรองแล้วพี่ไม่เคยมีความผิดอะไรเลย

รวบรวมแล้วค่ะ สิ่งที่พี่ตอบอะไรไปแล้วเป็นความจริงหมด พี่ยืนยันนะคะน้อง
พี่ไม่เคยรู้จักหมอหยองเลยค่ะแล้วไม่เคยเจอหน้าตัวจริงและไม่เคยเจอแม้กระทั่งเสียงด้วยค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่มีความสัมพันธ์เลยค่ะไม่มีความผูกพันไม่เคยแม้กระทั่งเจอตัวจริงด้วยค่ะไม่เคย
แล้วแต่ผู้สื่อข่าวสิคะไปทำยังไงกับพี่ไว้ ค่ะไม่เป็นจริงค่ะ
ไม่ดำเนินคดีเฉพาะผู้สื่อข่าวค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวทำหน้าที่ได้ยินข่าวมาอย่างไรก็ ทำไปแบบนั้น
ผู้สื่อข่าวกำลังหาความจริงอยู่ พี่ก็จะเอาความจริงให้น้องๆนะคะ พี่ยินดีค่ะ
ไม่เอาเรื่องผู้สื่อข่าวทั้งหมด
พี่ไม่ขอตอบนะคะเพราะว่าพี่ยังไม่ทราบเรื่องยังไม่ได้เก็บข้อมูลว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง

ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูสิคะว่าเขาแจ้งว่ายังไงชื่ออะไร
เปลี่ยนชื่อค่อนข้างจะบ่อย เดิมทีเนี่ย อะ สุชาดาเนี่ยแปลว่าอะไร น้องแปลสิคะ
เพราะที่ผ่านมาพี่เป็นผู้ให้นางสุชาดานี่คืออะไร

คือยอมรับว่ามีการเปลี่ยนชื่อไปแล้ว

แต่พี่ตอบได้ว่านางสุชาดาแปลว่าอะไร โอเคค่ะ ก็โอเค มีการให้ ข้อมูลของทางเด็กนะฮะที่ที่เป็นผู้เสียหายฮะที่ตกที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายบอกว่าก่อนที่จะเข้าไปหาคุณกุ๊กไก่เนี่ยในบ้านพักหรือในห้องอะไรเขามีการหมอบคลานเข้าไปอันนี้ ไม่

ตรงนี้ไม่ใช่มีพยานไม่ใช่เกี่ยวกับเด็กนะคะเรามีพยานอีกเยอะเพราะไม่ใช่ว่าจะมีเด็กเท่านี้ นะคะพยานที่อยู่อาศัยหรือพยาน ที่เกี่ยวข้องเวลาเราเดินทางไปไหนไปพักที่ไหนมันจะมีนะคะ
โอเคครับ